และเนื่องในเทศกาลวันสงกรานวันปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะ
สมาคมกีฬากรีธาแล้วก็วอเล็กบอลค่ะ
เขาก็เลยจัดพิธีรดน้ำดำหัว
เป็นประเพณีที่สวยงามของชาติค่ะ
สมาคมกรีธาแห่งประเทศไทยนะคะ
จัดพิธีรดน้ำดำหัวในงานสงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โดยมีแฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคลนะคะเลขาธิการสมาคมกรีฑาเป็นประธาน
พร้อมด้วยนักกีฬาทั้งประเภทลู่และลานค่ะ
ขาดแต่นักกีฬาประเภทลูกบางส่วนนะคะ
ณตอนนี้แข่งขันอยู่ที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งประเพณีนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
เนื่องจากว่าสมาคมค่ะไม่ปล่อยให้นักกีฬากลับบ้าน
เพราะว่าต้องการลดการเกิดอุบัติเหตุ
โดยพลตำรวจตีสุรพงศ์
ก็เปิดเผยถึงการเตรียมนักกีฬาหลังเทศกาลสงกรานด้วยนะคะ
ว่าก็จะมีโปรแกรมแข่งขันกรีธาชิงแชมป์เอเชียที่กาต้า

และแม้จะจัดพิธีรดน้ำดำหัวนะคะ
แต่ว่านักกีฬาก็ยังต้องฝึกซ้อมต่อไป

จะสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้อย่างแน่นอน
แต่ขอไม่ระบุว่าเป็นกี่เหรียญและได้จากประเภทใดบ้างค่ะ
มันเป็นภาพที่เราได้เห็นทุกปี
แล้วก็จะดำเนินการต่อไปทุกครั้งทุกปีนะครับ

เพื่อนักกีฬารุ่นใหม่เข้ามาจะได้เรียนรู้ว่า
นี่คือสมกีธาของเราเรามีเอกลักษณ์ของเรา

เราก็ต้องช่วยรักษาไว้ได้เจนลงไว้

นำนักกีฬาวอเล็กบอลชายหาด
เข้ารดน้ำขอพรในโทนี่เหลียวค่ะ
แล้วก็เรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐนะคะเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียค่ะ
วอเล็กบอลชายหาดเอเชียนทัวร์เอสโคล่าซิมิลาโอเพ่นครั้งที่ ยี่สิบ
ในวันนี้นะคะถึงสิบหกเมษายนที่สงขลา
ก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ